เอามาต่อกันที่พี่อู๊ดเป็นต่อกันบ้างดีกว่านะคะหลายคนบอกว่าเป็นเพื่อนซีของคุณชาคริสนะคะ
เห็นคุณชาคริสแต่งงานเป็นฝั่งเป็นฝารอบสองแล้วเชื่อว่าเพื่อนซีอย่างแก๊งเป็นต่อเขานี่นะคะ
หลายคนจะต้องรู้สึกดีอกดีใจอย่างแน่นอนนี่แหละค่ะ
คุณชาคริสแต่งงานไปกับคุณแอนพัทธิราสาวนอกวงการนะคะพร้อมกับเผยสถานะว่ากำลังจะเป็นคุณพ่อป้ายแดงด้วย
จากว่าภรรยากำลังตั้งท้องลูกชายนั่นเองหลายคนดีอกดีใจกับข่าวดีที่เกิดขึ้นด้วย
ล่าสุดค่ะว่าที่คุณพ่อก็ได้โพสต์อินสตราแกรมสุดซึ้ง
ขอบคุณทั้งพี่เกลือพี่เจี๊ยบพี่อู๊ดเพื่อนซีในแก๊งเป็นต่อค่ะ
ที่อยู่ร่วมกันเกือบจะทุกเหตุการณ์ในชีวิตสำคัญเลยนะฮะ
ด้านพี่อู๊ดธีรชาติหรือว่าหลายคนเรียกกันติดปากและอู๊ดเป็นต่อนี่แหละค่ะ
ก็เผยผ่านบันเทิงไทยรัฐบอกว่าในฐานะเพื่อนที่ผูกพันกันมาอย่างยาวนานสิบปีเลยนะ
พอได้เห็นเพื่อนซีเริ่มต้นชีวิตครอบครัวอีกครั้งด้วยความสุขก็รู้สึกดีใจค่ะ
ว่าทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่มันผ่านมาเนี่ยเป็นเรื่องของเวลาที่เหมาะสม
เพราะคู่นี้เขารอคอยกันมาเป็นเวลานานกว่าจะมามีวันนี้นะคะ
ส่วนเรื่องหลานชายพี่อู๊ดเองบอกว่าตื่นเต้นมากเลย

ก็เล็งของขวัญเอาไว้รับขวัญหลานแล้วด้วยนะครับ
แต่ขออุบเป็นความลับเอาไว้ก่อนค่ะ
จริงแล้วเราเป็นอวัยวะของกันและกันก็ว่าได้
เวลาที่ใครมีปัญหาอะไรเราก็จะ

เราจะประมาณว่าถ้าเรื่องส่วนตัวเนี่ย
เราจะมีระยะให้กัน
ถ้าคุณไม่อยากเล่าเราจะไม่ถาม
บอกเลยนะว่า เขา พร้อมเลยแหละที่จะมีครอบครัว
ว่าเขาแก่แล้วเขาควรจะมีลูกได้แล้ว
เพราะว่าถ้าแก่ไปกว่านี้เดี๋ยวไม่มีคนดูนะ
หาเงินเยอะไม่มีใครช่วยใช้
และเขาไม่ได้เพิ่งเจอกัน

เขา ควรจะมีเวลานี้ต่างแล้ว

เพราะว่าทุกคำพูดของพี่อู๊ดเนี่ยดูแบบมันตื้นตันมาก
แล้วก็น้ำตาคลอเบาด้วยนะคะ
เพราะว่าเพื่อนสนิทเขาก็รู้เรื่องรู้ราวเรื่องราว
ความรักของทั้งคู่นี้มาตลอดนะคะ
แล้วก็เป็นกำลังใจเป็นฝั่งเป็นฝากันจนได้นะคะ